ถามคุณผู้ชมถามเด็กดีทั้งสองข้างของดิฉันหน่อย

ย้อนไปสมัยเรียนทั้งสองคนสมัยปฐม
เวลาทำการบ้านโดยเฉพาะคณิตศาสตร์เนี่ย
เราเป็นต้นฉบับหรือเป็นคนลอก
ต้นฉบับ ของดอม ผมอะแบ่งปันกัน
เราเก่งเราเก่งวิชาหนึ่งเพื่อนเก่งอีกวิชาหนึ่ง
แชร์กันอย่าเรียกว่าลอกนะคุณผู้ชม

พูดให้ดูดีว่ามันเป็นงานกลุ่มไปงั้นแหละ

จะบอกว่าไม่ได้เรียนเลขเรียนแต่ฝรั่งเศส

ก็ได้แค่นี้ฝรั่งเศสก็ลืมหมดแล้วเหมือนกัน

เนี่ยเคยไปลอกกันบ้านใครหรือเปล่าพี่

จะบอกว่าถ้าเกิดพี่เคยไปลอกการบ้านระวังนะ
เดี๋ยวจะเหมือนข่าวนี้อายุสี่สิบกว่าแล้ว
เพื่อนตามมาหามาทวงตังค่าลอกการบ้านค่ะ
ไปทำอะไรก็เอาเอาตังค์ไปทำอะไร ร้านค้าซื้ออะไรก็ ไปเที่ยวร้านค้า
ไม่ต้องเอาตังค์เอาน้ำไปได้ไหมล่ะ แล้ว

จะบอกว่าคนที่ถ่ายคลิป

เขาเคยเป็นเพื่อนกันสมัยปฐม

มาเป็นเจ้าของร้านกาแฟแล้วนะจ๊ะ

คือเพื่อนที่เคยเป็นเซียนคณิตศาสตร์สมัยปฐม
คุณผู้ชมฟังน้ำแข็งเล่าไปนะข่าวนี้ใจฟู
นี้ใจฟู เพราะอะไรล่ะนี่คือเพื่อนมาหาถึงร้านกาแฟเลยนะนึกว่าจะเออมาทักทายมาคุยกัน
แต่คือเรื่องนี้นะทางด้านคุณเปรมจิตหรือว่าคุณปูเนี่ยนะ
อายุสี่สิบสองปีที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรี
เล่าให้ฟังว่านั้นน่ะที่เห็นเมื่อกี้จรรย์จรรย์เพื่อนพี่เองตั้งแต่สมัยปฐมนู่น
จรรย์ตอนนั้นนะตอนที่เรียนปฐมด้วยกันเขานิสัยดีเขาโดนครูตีบ่อยเขาชอบโดดเรียน
อ้าวเหรอคะแต่เขาเก่งไง
เก่งเลข แต่ชอบโดดเรียน เก่งเลข ใช่
ทีนี้พี่ปูเองอะนั่งข้างจรรย์ใช่ไหมแล้วเวลามีการบ้านตอนเช้าเช้าโอ้โห
เอาอย่างนี้แสดงว่านี่จรัญสนิทปูเนี่ยไม่ใช่จรัญสนิท วงศ์ เออ
ไม่ได้สนิทวงค่ะสนิทปูและแบ่งให้ปูลอกการบ้าน
เมื่อก่อนนะเพื่อนจะบอกโอ้โหเบิร์ตมาแต่เช้าวะ
ไม่เช้าได้ไงเลขกูยังไม่ได้ทำ
นี่ไงพี่เบิร์ตทีนี้ค่ะพี่ปูเขาก็เล่าต่อ
พอโตไปแต่ละคนก็แยกย้ายกันมามีครอบครัวใช่ไหม
ไปทำงานทำการปีที่แล้วพี่ปูเห็นจรรย์เดินอยู่ที่ตลาด
ที่เขาขลุงนั่นแหละเอ๊ะจะลันจะลันหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมดูแปลกไปก็เลยลองทักดู
เอาจรรย์ก็จำพี่ปูได้จรรย์ก็เรียกชื่อพี่ปูถูก
ทีนี้ค่ะพอจรรย์รู้ว่าอ้าวปูเปิดร้านกาแฟเหรอ
จรรย์มาหาพี่ปูเนี่ยมาบ่อยเลยค่ะ
มาแบบอะสามวันสี่วันมารอบนึง
แล้วมาทีก็ขอตังค์สิบบาทยี่สิบบาทพี่ปูก็ให้

เหมือนกับจรรย์มาเก็บตังค่าลอกการบ้าน แสดงว่าโอ้พี่ปู
พี่ปูลอกบ่อยแน่เลยอะเออจรัญมาบ่อยเหลือเกิน
ใช่แล้วก็บางวันจรรย์ไปหาผักเอามาขายให้ราคาถูก
พี่ปูก็ซื้อผักนะบวกค่าลอกกันบ้านไปอีก
บางทีเนี่ยจรรย์ก็ไม่รับทีนี้พี่ปูบอกนะ
แต่เอาจริงนะจากตอนสมัยปฐมจนถึงตอนนี้
จรรย์เคยเป็นเจ้าพ่อคณิตศาสตร์เป็นเซียนเลข
แต่ที่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนแบบนี้ เออทำไมอะ
น่าจะเป็นพิษของยาเสพติดเป็นฤทธิ์ของยาเสพติดเหมือนกัน
เอาจริงคือในมุมนึงมันก็ได้เจอเพื่อนเก่า
แต่อีกมุมนึงก็รู้สึกว่าเพื่อนดูเปลี่ยนไป
ดูไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนสมัยปฐมที่เราเจอกัน
เอ๊ะเป็นเพราะว่าฤทธิ์ของยาเสพติดต่างไหม

แต่พี่ปูก็อายุสี่สิบแล้วยังจำเพื่อนได้เลยนะ

โอ้ต้องไปเช็คดูเลยใครเคยลอกการบ้านแล้วเปล่าวะ